มีการพิพากษากันออกมาแล้วในศาลชั้นต้น
ซึ่งมีผลทำให้สอสอหนึ่งคนของพักเพื่อไทยเป็นสอสอขอนแก่น
พ้นสภาพจากการเป็นสอสอทันทีนะคะ
เพราะว่าโทษที่เขาโดนเนี่ยคือโทษประหารแล้วสารไม่ให้ประกันตัวด้วย
เล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังก่อนแล้วกันว่าคดีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ในตอนนั้นนายสุชาติโคตรทุมประหลัดอบจขอนแก่น
ถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านพักของตัวเองที่จังหวัดขอนแก่น
ขณะกำลังออกจากบ้านไปทำงานนะคะ
โดยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม และจุดสามแปด รวมทั้งหมด แปด นัดด้วยกัน
หลังเกิดเหตุตำรวจทำงานจับกลุ่มทีมสังหารได้ทั้งหมดสี่คน
ประกอบไปด้วยดาบตำรวจวีรศักดิ์ชำนาญพล

นายประพันธ์ศรีพิไลแล้วก็นายบุญช่วยจูงกลาง
สารพิพากษาไปหมดแล้วนะคะสำหรับทีมสังหารสี่คนนี้
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าในชั้นการสอบสวนค่ะ
ดาบตำรวจวีรศักดิ์ผู้ต้องหาเนี่ยซัดทอดว่า
เขาเป็นแค่ทีมสังหารแต่มันมีคนจ้างหวาน
ซึ่งคนจ้างวันที่ว่าคือนายนวัดต่อเจริญศุกร์
เป็นผู้จ้างวานสั่งให้ฆ่านายสุชาติโคตรทุม
ซึ่งนายนวัดตอนนี้เนี่ยดำรงตำแหน่งเป็น
สสขอนแก่นเขตเจ็ดของพรรคเพื่อไทย
มูลเหตุการจ้างวานฆ่ามาจากการที่ผู้ตาย
หรือว่านายสุชาติเนี่ยไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ
ภรรยานายนวัดก็เลยเป็นประเด็นเรื่องชู้สาว
ทีนี้หลังก่อเหตุตำรวจก็ตรวจสอบพบข้อมูล
การใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างพันธ์ตำรวจโทสมจิตแก้วพรม
หนึ่งในมือสังหารกับนายนวัดด้วย
สารพิเคราะห์พยาหลักฐานแล้วเห็นว่า
รายละเอียดนี้อยู่ในความรับรู้ของดาบตำรวจวีรศักดิ์ญาติ
พนักงานสอบสวนจะปั้นแต่งเพื่อเอาผิดจำเลยได้
อีกทั้งคดีจ้างวานฆ่ามักมีการวางแผนเป็นขั้นตอน
กปิดการกระทำความผิดไม่ให้ผู้อื่นล่วงรู้
ยากที่จะหาประจักษ์พยานที่จะรู้เห็นได้
แต่พยานหลักฐานโจทย์นั้นน่าเชื่อถือค่ะ
น่าเชื่อถือโดยปราศจากข้อสงสัยว่า
จำเลยเป็นผู้ใช้ผู้อื่นฆ่าผู้ตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นศาลเลยพิพากษาประหารชีวิตนะคะ
นี่คือโทษสูงสุดที่ประเทศไทยเรามี
รวมถึงให้จำเลยชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนสามแสนบาท
พร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายด้วย
หลังจากที่สารพิพากษาแล้วค่ะทางญาติของนายนวัดก็ยื่นคำร้อง
พร้อมหลักทรัพย์สูงถึงแปดล้านบาท
เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณคดี
สารจังหวัดขอนแก่นก็ส่งคำร้องนี้ให้กับสารอุทธรภาคสี่
พิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว
ผลที่ได้ก็คือสารไม่อนุญาตค่ะ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจากเรือนจำก็มารับตัวนายนวัด
ไปควบคุมที่เรือนจำทันที
นั่นหมายถึงว่าสถานะสอสอของนายนวัด
สิ้นสุดลงณตั้งแต่
คือคดีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยดิฉันรายงานตอนข่าวเย็น
ตอนนั้นศาลยังไม่ได้มีคำอนุญาตออกมาว่า

แต่ถ้าเกิดว่าสารไม่ให้ประกันตัวแปลว่าต้องนอนคุกเนี่ย

คุณสมบัติการเป็นสอสอตามรัฐธรรมนูลเก้าสิบแปดนะ

นายสรษักเพียรเวศเลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดร
เขาก็บอกเอาไว้เหมือนที่คุณโรสลินพูดนี่แหละว่า
รัฐธรรมนูลเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยว่า

ห้ามผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก
และถูกคุมขังอยู่โดยหมายสาร
เพราะฉะนั้นนายนวัดพ้นจากตำแหน่งสอสอทันทีเลยนะคะ

นางลำดวนโคตรทุมแล้วก็นางสาวธิติยานีโคตรทุม
ภรรยาแล้วก็ลูกสาวของนายสุชาติผู้ตาย
บอกว่าขอขอบคุณกระบวนการยุติธรรม
ที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวกับพ่อที่เสียไปแล้ว
ทั้งคู่บอกว่า หลังทราบคำพิพากษาแล้วก็เดินทางไปหาคุณพ่อที่วัดด้วย
ไปบอกว่าคนที่ทำผิดได้รับโทษตามที่เขาควรจะได้รับแล้วค่ะ
ไม่มีใครสามารถตัดสินได้ว่าแบบใครจะอยู่หรือใครจะตาย
ถ้าเขาแบบคุณไม่ชอบหน้าการขัดผลประโยชน์กัน
หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างรุนแรง
สำหรับการที่ ใครสักคนไม่อยากให้ใครสักคนมีชีวิตอยู่ก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าใครก็ ท้ายที่สุดแล้วฟังว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ